อยู่พวกเรากันต่อนะในรายการกิโลทอง

ในรอบนี้นักตักทั้งสองคน

และมาลุ้นดูโจทย์ปริศนาในตอนท้าย

โจทย์ปริศนานี้จะเป็นอะไร

ว่านักข่าวของเรานะครับจากสี่เหลือเพียงแค่

สุดยอดแล้วตองตัวท็อปเลยอะ
ท่านแรกนะครับหนุ่มหล่อคุณเซเพล
ท่านที่สองสาวสวยคุณเนย
เย้

จุดนี้เลยนะอย่างที่บอกว่ากติกาในรอบนี้เนี่ย
ไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางอีกต่อไปแล้ว
คือคำสั่งพิเศษที่เกิดขึ้นหลังจากการแข่งขันตักกิโลทองสิ้นสุดลง
แต่งตัวอะไรมาเนี่ย นี่ไม่ใช่นักข่าวแล้วนี่
ไม่เป็นแล้วนักข่าวไม่รุ่ง เป็นแม่ค้า ไม่รุ่ง ขายอะไร
โอ้โห อยากซื้อไหม เอาของมาขายในอยจากกอ แน่อยาก ซื้อ พี่ภูมิ อยากซื้อมาแล้วจ้าเข่งห้าบาทห้าบาทห้าบาท ฮะ ปลาทู เข่งเป็นเข่ง เข่งละห้าบาทปลาอะไร อะเออเข่งอะไรนะปลา ทู เข่งละห้า บาท ทำไม มันถูกอย่างนี้เนี่ยเอา
เข่งไปก่อนหน้าเข่งอะ เอาไปเก็บเอาไปเก็บ สามเข่งเหมาหมดอะ ฮะ นี่นี่ เอามาสามเข่งเลย เอาเอาไปเอาเดี๋ยวเฮ้ย แล้วประตู
ก็ขายเข่งอย่างเดียว ขาย เข่งก็เข อะไรยัง เออ อ๋อขายเข่งอย่าง เดียว
ห้าบาท หลอกลวงกันนี่หว่า หลอกลวงไม่ได้เราห้ามหลอกลวง ถูกอะไร สรุปนี่คือสิ่งของปริศนาที่ต้องตักใช่ไหม

สิ่งของปริศนาของเราในรอบนี้คือ

สิ่งของที่นักตักทั้งสองคน
จะต้องตักกันในรอบตัดสินนี้

กลับมาคราวนี้เพื่อปราบเซียนโดยเฉพาะ

ก็ได้แค่ไม่กี่เข่งเท่านั้นยังไง

ในรอบนี้นะครับอย่างที่เราบอกไว้นะฮะ
สุดท้ายแล้วดวงช่วยคุณได้

ตักกิโลทองให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ

เกินจนทำเข่งปลาทูตกไปเยอะเลยใช่ไหม เพราะว่าแต่ละพวกแต่ละพวกที่เขาตักมาได้เนี่ยตักมาได้เยอะมาก เสเพลเราก็ไม่เร็ว
เหมือนกันนะ ตอนแรกนี่ไม่มีตกเลยมีแค่พรวดสุดท้ายที่ รีบร้อนไปหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับ รอบนี้ดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยนะฮะว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ สุดท้ายแล้วคนที่ได้กิโลทองมากกว่า ยังไม่ได้เป็นการชี้ชะตาว่าคุณจะผ่านเข้ารอบหรือเปล่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ Golden Knockout และนี่คือกิเออค่ะ ให้ทันกับเวลาไง โลทองของคุณทั้งสองท่านครับ โอ้ นิดเดียว แต่เมื่อสักครู่นี้จากการวิเคราะห์ ห่างกันทีเดียว
นับพยางค์ของชื่อเล่นบวกน้ำหนักที่ตักได้ค่ะ
ก่อนจะดีใจกันไปนิวจิ๋วชื่อเล่นของคุณจิ๋วก็คือจิ๋วหนึ่งพยางค์
คุณเนยเลือกมาริโอ คุณเนยรู้ไหมว่ามาริโอชื่อเล่นเขาชื่ออะไร
สรุปผลคะแนนใหม่นะคะ คุณเซฟเลหนึ่งพยางค์บวกกิโลทองที่มีอยู่แล้วทำไปได้

ขีดค่ะ ส่วนคุณเนย

อีกหนึ่งพยางค์เป็นสองกิโลสี่ขีด

แบบนี้ก็ทำให้คุณเนยที่ตักได้น้ำหนัก

พลาดไปเพียงหนึ่งขีดเท่านั้นล่ะครับแหม่น่าเสียดาย bye bye กลับบ้านก่อนนะครับ